คุณผู้ชมต้องไม่ลืมแรดนะวันนี้นะ
คุณผู้ชมบอกทำไมเราต้องออกไปแร็ดหรือยังไงนะ

สูญพันธุ์คุณผู้ชมแรดฮะสัตว์ป่าคุ้มครอง เอ้ยวันนี้
วันสำคัญวันแรดโลก ดังนั้นอย่าลืมแรดจริง ๆ ครับคุณผู้ชมฮะเราก็พาไปดูกิจกรรมในบ้าน
ขัดผิวให้เขาแบบว่าโอ้โหขัดสีชวีวันหน่อยนะฮะ
เพื่อที่เขาจะได้ออกไป แร็ด เขาเป็นแร็ดอยู่แล้วนะฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะวันนี้ ยี่สิบสอง กันยายนของทุกปีเป็นวันแรดโลกนะครับ
ชวนรำลึกถึงแร็ดก็เลยอาบน้ำอาบท่าให้หล่อเหลาให้สวย
แล้วก็นี่จัดบุฟเฟ่ผลไม้เอาใจสองแร็ดขาวที่อยู่ในการดูแลเลย
ซึ่งเป็นแร็ดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดตัวเริ่มเลย
น้ำหนักตัวนะคุณ คุณอาริยาน้ำหนักเท่าไหร่?

เท่าไหร่คะ สามพันห้าร้อย กิโลกรัม

คุณสิบคนก็ห้าร้อยยี่สิบคน
หลายคนหลายสิบคนอะ
คุณไม่ต้องมาเปรียบเทียบกับน้ำหนักดิฉัน
แร็ดนะเท่ากับคุณอาริยาเนี่ยหลายสิบคน
น้ำหนักด้วยอย่าบอกว่าแรดเท่ากับคุณอาริยา

น้ำหนักแรดเท่ากับน้ำหนักตัวคุณอริยารวมกันหลายสิบคนนะฮะ
พี่ฮอนเป็นเพศผู้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีกับน้องก่อย่า

เจ้าหน้าที่ดูแลแร็ดขาทั้งสองตัวมาเป็นระยะเวลากว่า สิบเจ็ด ปีแล้วนะฮะ

เป็นการปลุกจิตสำนึกในการอนุรักษ์แร็ด
ก่อนที่สัตว์ชนิดนี้จะศูนย์พันธุ์ไปจากโลกนะฮะ
ดังเช่นการศูนย์พันธุ์ของแร็ดในประเทศไทยนะคุณ
ในอดีตประเทศไทยเคยมีแร็ดสองสายพันธุ์
คือแร็ดชาวาแล้วก็แร็ดสุมาตราหรือว่ากระสู้
ปัจจุบันคุณกระสู้ศูนย์พันธุ์ไปจากประเทศไทยแล้วนะฮะ
จากการตรวจสอบพบว่าประชากรแร็ดในธรรมชาติ
มีไม่ถึงหนึ่งร้อยตัวและแร็ดยังเป็นสัตว์เลือดอุ่นขนาดใหญ่
ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกนะครับ
บนโลกใบนี้นะคุณมีแร็ดห้าสายพันธุ
หลงเหลืออยู่เพียงไม่เกิน สามหมื่น ตัวเท่านั้น
คือแร็ดอินเดียแร็ดดำแล้วก็แร็ดขาว
ซึ่งนับว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ใกล้ศูนย์พันธุ์จริงนะฮะ
แล้วก็สร้างความตระหนักถึงความสำคัญ
ของการคงอยู่ของสายพันธุ์แร็ดทั้ง ห้า ชนิด
ในวันแร็ดโลก ยี่สิบสอง กันยายนนะฮะ
และขอเชิญชวนทุกท่านเลยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์นะครับ

ได้ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี
เขาอาบน้ำอาบท่าหล่อเหลาสวยงาม
รอต้อนรับทุกท่านอยู่แล้วนะครับ
อันนี้เอามาให้ได้ดูกันนะคะ
อย่าลืมแร็ดในวันแร็ดโลกนะ